สามสิบ ชัวร์เปล่า
แล้วอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้
ติดตามได้ในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ

ไม่ต้องให้เห็นตอนแรกว่าเอาไปใส่

นะ เออ เออ เฮ้ยจริงๆพี่รอได้นะ

เลขในกระดาษเขาเขียนศูนย์ถึงเก้า สามชุดใช่ไหมใส่ลงไป
เอ๊พญาบึ้ง

ชาวบ้านวังไสทองค่ะที่วังโป่งของเพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็ฮือฮากันไง
เพราะว่าพอดันกระดาษออกมาได้เลขแบบนี้
หลังจากนั้นค่ะยังมีอีกนะอีกรูนึงอันนี้หกสามศูนย์แล้วนะ
อีกรูนึงเนี่ยดันกระดาษตัวเลขมาอีกสองใบ
ได้เป็นเลขเก้าห้าบอกคุณผู้ชมไว้เลยค่ะ
แหมแต่เลขสามศูนย์นี่หลายๆคนบอกว่าอืม

เจ้าของสวนค่ะบอกว่าพญาบึ้งมาให้โชคแน่นอน
อย่างเลขสามศูนย์น่าจะกลับมาออกรางวัลอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าได้นายกคนที่สามสิบแล้วไง
เผื่อจดเอาไว้นะคะเผื่อใครชอบ

เพราะว่านุ่มคนนี้เนี่ยเจอจิ้งจก
จิ้งจกสองหาง ฉันนึกถึงเธอมากกว่าดอม

ดูดิ ไม่รู้มาไง จิ้งจกสองหางครับ
เนี่ย ดูดิ ไม่รู้มาไง นอนอยู่ดีๆตกใส่เลย
เนี่ยดูดิ สองหางจริงๆนะเนี่ย เอา
ตกใส่ผมอีกยิ่งเป็นคนบ้าหวยอยู่ด้วย
ตกใส่ถูกคนซะ ด้วยยิ่งเป็นคนบ้าหวยอยู่พี่เขาบอกจิ้งจก สองหางเออเนี่ย
ตกลงมันคือจิ้งจกหรือตุ๊กแกตัวเล็กดอม
มันคือ จิ้งจก ตัวมาตรฐาน แต่ว่ามีสองหางนะคุณผู้ชมมาไง นอนอยู่ดีๆตกใส่โอเค โอเค

ดูดิ สองหางจริงๆนะเนี่ย ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านเลขที่สามสิบสามทับหนึ่งครับหมู่สิบเจ็ดอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ปราจีนบุรี
เป็นบ้านของคุณเกรียงไกรเจ้าของคลิปนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
ก็พาไปดูจุดที่จิ้งจกสองหางเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่บนฝาผนังครับแล้วก็อยู่แถวๆกล่อง
เขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นจิ้งจกตัวนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ไม่เคยเห็นสองหางมาก่อนหางเดียวเคยเห็น
จึงอัดคลิปเอาไว้แล้วส่งให้เพื่อนดูคิดว่ามาให้โชคแน่ๆเลย
เพราะหลังจากหนีไปก็ไปซุกอยู่ที่ไปอยู่ในรูปด้วยนะคุณผู้ชมที่พี่เขามีไว้อยู่ในบ้าน
สองหางแบบนี้จะตีเป็นอะไรได้บ้างแต่บ้านเลขที่เนี่ยสามสิบสามทับหนึ่งหมู่สิบเจ็ดครับค่ะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ไม่ไปนานแล้วนะ นะครับไปกันหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเขาไปส่องเลขกันในพิธี เออ
พิธีอะไรเป็นพิธีเคลื่อนย้ายรูปหล่อเท้าฮีรันพนาศูนย์ สูงหกเมตรกว่า โอ้ เออ
พิธีนี้จัดขึ้นนะครับโดยมีหลวงพ่อแป๊ะนะครับเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวนะครับ
เป็นผู้ทำพิธีสงฆ์ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงก็ชาวบ้านไปกันเยอะ
เลยจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำรถบรรทุกนะครับ
แล้วก็เครงขนาดใหญ่มาย้ายรูปหล่อเท้าฮีรันพนาศูนย์นะครับ
สูงกว่า หก เมตรนะจากโรงหล่อนะครับมายังบริเวณเรือตังเกทุ่งบัวแดง
ซึ่งก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของวัดแห่งนี้ งานนี้ชาวบ้านพุ่งเป้าไปที่เลขครับ ค่ะ
เพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับก็ลุ้นเลขปลายประทัดก่อน
เลขปลายประทัดนะครับจุดเอาเลิกเอาชัยนะครับเลขอะไร
เลขอะไรคุณผู้ชมดูนะส่วนอีกอีกอันหนึ่งคือเลขทะเบียน
เลขทะเบียน รถเครนเมื่อ กี้เนี่ย อ่ารถเครนนะครับเนี่ยฮะ ขอดูหน่อยอา
มีไหมเลขทะเบียนนี่ เจ็ดสองแปดศูนย์ห้าหนึ่งเหรอ เจ็ดสองไหม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ค่ะงั้นส่องเลขกันต่อเลยค่ะ
คุณผู้ชมเลขอ่างน้ำมนต์พาไปที่หลวงพ่อปากแดงหน่อยค่ะ
ดอกเคราะห์ที่นี่เนี่ยนะคะบรรยากาศในวัดพรามณีเอ่อ
วัดหลวงพ่อปากแดงเนี่ยค่ะที่ นครนายกอุ้ยเมื่อวานคนไปเพียบเลยนะครับ
ชาวบ้านนักท่องเที่ยวก็ไปขอหลวงพ่อปากแดงนั่นแหละค่ะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุร้อยยี่สิบปีและแน่นอน
ต้องหาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์หน่อยดูซิว่ามีการเอาวางไว้บนพานทองนะ
เลขอะไรบ้างอะเลขห้าใช่ไหมเลขแปดใช่ไหมเลขหนึ่งใช่ไหมอืม
คุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรอีกบางคนบอกว่าศูนย์ด้วยศูนย์ด้วยใช่ค่ะคุณผู้ชม
แล้ววันก่อนนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาก็เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีหลวงพ่อปากแดง
ชาวบ้านก็เลยจะเอาเลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปเสี่ยงโชค เลขวันที่ ยี่สิบเก้า อันนี้หนึ่งแล้วนะ
และอันนี้คุณผู้ชมเห็นเป็นหกกับเลขอะไรอะสามเหรอสามใช่ไหมข้างบนอะ
ยื้อยึกยือมาก เออสองไหมนี่ค่ะคือเขาบอกว่าเลขที่ชาวบ้านเอาไปเสี่ยง
มีเลขพศสองสี่สี่หกกับสองห้าหกหกแล้วก็เลขครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีด้วย
เมื่อวานวันพระใหญ่ใช่ไหมนักเสี่ยงโชคเขาก็ไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
ไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่ากันคึกคักเลยนะคะลูกหลานที่คอยรับใช้งานในเกาะคำชะโนดเนี่ย
พ่อจ้ำชวการคำวรรษาเป็นผู้นำทำพิธีค่ะ
เสร็จพิธีป๊าบมาส่องเลขกันในขันน้ำมนต์
เห็นไหมน้ำตาเทียนเห็นสิชัดขนาดนี้

เลขไทยก็มีใช่ไหม ใช่มันปนกันอยู่อะดอมเห็นหก ไอ้ที่ไอ้อย่างนั้นถามแล้วไอ้ปื้นๆเลขอะไรไอ้ที่ปื้นๆกลมๆดอมไปเลขศูนย์
เหรอหรือไง เขาเขาบอกว่ามองเป็นบางคนบอกว่า
เป็นเก้านะพี่เบิร์ตนั่นน่ะเห็นหางมันปะ มีหกมีเก้าแล้วก็มีห้ามีเจ็ดด้วยเจ็ดเล็กๆอยู่นั่นนะคะก็แล้วแต่ละกัน
ใครจะเห็นเป็นเลขอะไรเอาอยากได้เลขเพิ่ม
ก็ไปส่องเลขก้านทูบสิคะรูปพญานาคแบบนี้
เลขชัดเชียวตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วยังมีชาวบ้านเขาบอกบอกด้วยนะบอกว่าต้องตาม

ยอดเงินบริจาคหลักหกตู้ค่ะ
อยู่ที่ หกพันยี่สิบ บาท
อันนี้เป็นยอดเงินบริจาคนะคะเอาแคปไว้แคปไว้นะคะ

ถ้าใครดูละครเนี่ยเป็นหนึ่งจะคู่กับมาตาลาดาใช่ไหม
แต่เป็นหนึ่งนี้ไปกับพี่ฮายอาภาพรนะ

นี่ค่ะคุณขาดูใกล้ๆค่ะนี่ไงโอเค นี่ไง
โอเคนะคะ อีกตัวได้ไหมอะ
เพราะว่าเผื่อคนแบบเขาอยากได้แบบไปรวมกันแล้วได้สามไง
อีกสักตัวหนึ่งโอเคอีกตัวหนึ่งโอเคอีกตัวค่ะปุ๊บเรียบร้อยค่ะไหนคะเฮ้ยไหนดูสิท่านผู้ชมนี่ไงเฮ้ยเป๊ะๆเลยคุณขา อันนี้ไม่ใช่เป็นหนึ่งกับมาตาลดาแล้วคุณผู้ชม
อันนี้สินแสเป็นหนึ่งฮะ กับพี่ฮายอาภาพรครับ ค่ะ

อยู่แล้วก็ได้เลขสองศูนย์กับ
เจ็ด นี่แบบนี้สองติ้วอันนี้ ค่ะ

ก็ไลฟ์จุดทูบเลยให้กับแฟนคลับได้ดูกัน
ก็เลือกทูบมาสองดอกนะจุดไปคุยกับแฟนคลับไป

เห็นเลขบนหน้าจอแบบนี้คุณผู้ชม
เห็นไหม พอเห็นใช่ไหมโอเค
ส่วนคุณธัญญาอาสยามและลาล่าอาสยามครับ
รำบวงสวงถวายพ่อปู่และแม่ย่าพญานาค
ที่สวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีนี่

ร่ายรำอย่างสวยงามสมเป็นลูกสาวพญานาค
ในพิธีบวงสวงก็จุดทูปเสี่ยงทายไม่มีพลาดหรอก
มีเลขให้ดูด้วยครับอะไรเนี่ย

ครับ อ่าไปต่อกันที่เจนุกบารมีมหาเฮงนะครับคุณผู้ชมไปทำบุญไหว้พระนะครับ เก้าหนึ่งสี่ไหม
ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดพระธาตุวายโยวัดดังฉะเชิงเซาครับ

ตอนนี้เจนุกอยู่วัดวายโยนะคะ จับปิงปองไปละ ใครจะ
เลขปิงปองว่างเจนุกจับ จะได้เลขหามอะ แต่ก็วัดดวงเอาเนาะ เลขนี่จับได้เลขนี้
อันนี้คือปิงปองค่ะที่จับได้
ชอบตามไม่ชอบผ่านไม่รู้เหมือนกัน

ไลฟ์ตอนไปทำบุญที่วัดพระธาตุวายโยฉะเชิงเซาครับ
ไปไหว้ขอพรครับขอโชคลาภจากหลวงพ่อปลดหนี้
หลังจากขอพรเสร็จก็ล้วงหายจับลูกปิงปองสามลูกนะครับ

นะครับแล้วก็เดินตรงไปที่แผงลอตเตอรี่เลย
ไปหาเลขที่นี่ที่เขาล้วงขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ
ส่วนใครแฟนคลับของหมอไก่พอพาทินี

ดูกันอีกทีเพราะว่าเลขมันเรียงหนักซ้าย
เลขหนักซ้ายเมื่อวานเราเราให้ดูไปแล้วนะ

ดูได้ในเพจหมอไก่ด้วยก็ได้นะครับ